ตรงนี้ก็มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
สองหนุ่มสองมุมหัวใจเดียวกันนะครับ
เอกชัยครับผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ

โดยเฉพาะคู่เปิดหัววันนี้พร้อมแล้วนะครับอยู่บนเวทีครับ
คู่แรกงานถ่ายเท่าสดนี่เป็นมวยฝีมือ

น่าสนใจนะครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง รองแชมป์ เอส วัน
ไทยแลนด์ เข่าโหดแข็งเลี่ยมเพชร กอดตีกระทุ้งร่วง เปเป้เล็กต่อหลักสอง ทุบกับฝ่ายน้ำเงิน หมัดยาสั่งแดนอีสาน

คชสารเล็กกกัมปนาท

ชื่ออินรนสันติศุกร์อายุสิบหกปี

ชกมาแล้วห้าสิบสองครั้งชนะสี่สิบสองครั้ง

สแตมทองปอเพชรไก่แก้วยกที่

ชื่อสิริชัยนาทองอายุสิบแปดปี

ชกมาแล้วห้าสิบสามครั้งชนะสี่สิบครั้ง

โอ้โหคู่นี้สถิติน่าสนใจชีพิชัย

แต่ก่อนโดนน็อกเขาชนะได้นับนะครับเขาได้นับมาก่อนนะครับยกแรก แม่ฟอร์มมันสวนทางกันนะครับวันนี้เดี๋ยวดูครับ

ได้นับก่อนเจอเพชรศรีนินคงชูช่วย

วันนั้นเขามาเข้าเวรแทนครับ

มุมแดงก็ซ้อมอยู่ให้พรบางว่านะครับ

กิ่งซางเล็ก ขณะที่น้ำ
อยู่กับคุณกัมปนาศชูสุวรรณครับ

เตะเตะแทงเข่า

มวยหมัดศอกรุนแรงครับ

ลดไป สองจุดหนึ่ง ครับเดี๋ยวดูลด สองจุดหนึ่ง นี่จะมีปัญหาหรือเปล่าเยอะไหมล่ะในภาษามวย
ถ้าต่อยกลางวันนี้น่าจะมีปัญหาแต่ก็ต่อยเย็นไม่เป็นไร
ไป ปลายเดี๋ยวดูครับรูปร่างเสีย เปรียบด้วยนะครับ ครับแผ่ว ไม่แผ่วครับ
เดี๋ยวดูว่าหักลบกลบหนี้แล้วแม่จะออกมายังไงครับ
ครับอาจารย์ไพฑูรย์กบกลางนะครับทำหน้าที่บนเวทีนะครับ
อดีตกรรมการยอดเยี่ยมของราชดำเนินอีกคนนึงเลยครับ กรรมการน้ำดีแห่งวงการครับเอ้า ยกแรกเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
กกรรมนาศครับจากจังหวัดสุรินทร์ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์น้ำเงิน
ไฟล์ที่แล้วนี่มาแทนนะครับเป็นมวยมาแทน
แพ้น็อกไปวันนี้เข้าเวรจริงเลยนะครับ
เตะซ้ายต่อยซ้ายน่ากลัวเลยนะครับต้นยกออกมานี่

คู่นี้นับน็อกแตกในโอกาสต้นน้ำเงินดูน่ากลัวเลยนะ
จะบอกว่าซ้ายกับขวานี่สนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

เมืองธรรมะพระศักดิ์สิทธิ์แปดริ้ว
ไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าการไม่ว่าจะเป็นไอ้เจ้าทวนแม่ขึ้นมาสุดๆเลยนะครับตอนนี้ อืม
ดูครับส่วนน้ำฝ่ายแดงนี่เปเป้เล็กนี่พรบังว่าเฮตึงต่อหลักสอง

คู่นี้กำแพงเพชรเจอกับจังหวัดสุรินทร์

โอ้โหดูครับหมัดซ้ายตรงลำตัวเลย

น่ากลัวแล้วครับต้นๆกางเกงสีน้ำเงินจับตาเลยนะครับคชสารเล็ก

และซ้ายกับขวานี่ต่อยกันสนุกแน่นอนกัน
ของหนักของแรงนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ

ไม่มีการคำว่าแทร่จ้องครับที่ตรงนี้
ออกมาต้องแซ่บู๊กันอย่างเดียวต้องใส่กันอย่างเดิน

สวยครับลูกคู่เตะขวาต่อยขวา

สุวิทย์กาลีชิต ชุมพลอินตายศ

โดยเฉพาะตัวบนนี่กรรมการไพฑูรย์กบกลางเนี่ย
ถือว่าเป็นกรรมการที่ยอดเยี่ยมของเวทีราชดำเนินคน
หนึ่งนะครับ เอาละครับขยับเดินครับ

สไตล์ต่อหลักสองนี่ถอยหลังไม่ได้อยู่แล้วพี่ป๋า
การฟิตซ้อมสุดยอดเยี่ยมยอดเจอแข้งซ้ายเจอหมัดซ้าย

เกงสีแดงนี่เคยชกกับน้องโรส

น้องรถตอนนี้รวยเลยบอกขอหยุด

ร้อนหัวหน้าคณะโอ้ยแข้งขวา

อย่างเดียวเลย การ ฟิตซ้อมนี่น่าจะใกล้เคียงนะ อ่า ใคร มันมัน

คณะมวยมาตรฐานทั้งคู่แข้งขวา

แทงไปเลยมาดึงไม่พ้นก้านคอนะ
โอ้โหสนุกเลยนะคู่แรกนี่เปิด เกมมา โอ้

พี่ป่าถ้าต่อยแบบนี้นะโอกาสถึงเลือดเลย
มีสิทธิ์เลยเปย์หมอรอทำงานได้เลยนะครับ

เอา เกิด ได้ทั้งคู่อะไรก็เกิดขึ้นได้บวกเลย ดูดิ

วัดกันข้อใครแข็งแรงใครดีจับครับเน้น
เคนแล้วตียังตีกันไม่ถนัดพกเข่า
ต้องรอฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดยุบก่อนนะครับ
ขยับค่อยๆขยับหมดยกแรก
มวยคู่แรกของยกที่แรกที่ผ่านมานะครับ
ฝ่ายแดงเปเป้เล็กต่อหลักสองนี่
เดินเข้าหาเลยครับโดนฝ่ายน้ำเงินโคชสารนี่
ต่อยหมัดโอ้โหสวนเข้าแรงแรงเลย
ออก อาวุธกับหนักหนัก เลยครับเน้นเน้น ครับเออ
ครับไม่ ออกโอ้โหหวดไม่โดนครับ

โดนโคชสารนี่เตะซ้ายโยนเข่า
เป็นชุดๆเนี่ยออกมาเป็นชุดเลย

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ยกที่สองสถานการณ์นี่
เริ่มเข้มข้นติดพันมาตั้งแต่ปลายยกที่หนึ่งแล้วโอ้โห

หักลงไปลูกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
เรียกว่าผ่านไปหนึ่งยกเนี่ยยังไม่จากยังไม่ห่างนะครับ

หัวใจเลยนะแข้งขวา

เจ้าคชสารเล็กปั้มในครับล็อกแล้วหมุนครับเปเป้เล็
แล้วชกแบบนี้แฟนหน้าตู้ไทยรัฐจะไม่ดูได้ยังไงพี่ป่า

ไอ้ยี่ห้อยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยตรงนี้ก็กินไม่หมด แล้ว โอ้โห
ขวาจิ้มลำตัว
แม่คู่นี้ดูแล้วท่านผู้ชมครับดูไปนี่ให้คะแนนไปด้วยนะ

คชสารเล็กน้ำเงินนี่ก็โต้จังหวะสองหนักๆเหมือนกันนะพี่ปา เดินไว

เห็นไหมเป้เป้เล็กเน้นหมัดของหนักของแรงทั้งสิ้น
ได้ใหญ่ด้วยนะครับวันนี้ลอยกว่านิดนึงครับ

พรบางว่ามาเปล่าพี่ปะ ดูอยู่หน้าตู้ ดูอยู่หน้าตู้ วันนี้ต้องวัดกันที่หัวใจของทางด้านโคชสารเล็กนะครับ
เดียวเลย ยุบหรือเปล่าถอดใจหรือไม่นะครับ แต่อาวุธนี่หนัก
น่นอนนะน้ำเงินเนี่ยเต้เต้เล็กโอ้ย่ามใจมากเลยต่อยแล้วมันยังไม่เข้าครับ

ข่าซ้ายเด้งกับเข่าซ้ายเด้งกับเข่าซ้ายไม่
จ้นเท่าไหร่แต่ว่าขยันไปเรื่อยครับเปเป้

ลดความเสี่ยงเรื่องหมัดกับศอกไปได้เยอะเลย
น้ำเงินโฆษศาสเล็กนี่ไม่ยอมเข้าใกล้อยู่แล้ว
พยายามชกวงนอกนะครับบวก

ในนี่แม่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆโคชสารเล็กจะไม่ค่อยปะทะเท่าไหร่ มัน
มันไม่ไม่ไม่ได้มันไม่ปะทะแต่ผมปะทะนะ
เจ้าเปเป้ติดในอย่างเดียวแล้วแทงขวาโอ้โหเต็มเต็มครับเม็ดนี้
ทำท่าจะเหี่ยวนะ ทำท่าจะยุ
ดิ ถอดหรือเปล่า
หัวใจคมไปเลยนะ ถ้ายุบนี่ไปเลยนะ
ครับถึงน็อกเลยนะครับเพราะว่าแม่อาวุธยังแรงอยู่เลย
เจอหมัดลักต่อยแบบนี้ครับแหมมองมองไม่เห็นนะครับ เห็นก็หลบไม่ทันลง หนักดิ เบเบ้เล็กก็พลาด โอ้โห หนักแรงทั้งคู่เลยนะ

แล้วที่มุม หมดยกที่สอง

ผ่านมาแล้วยกที่สองนี่ภาพช้ายกที่สองทั้งคู่นี่โอ้โห

มีหมัดมีเท้ามีเข่ามีศอกครบสู
เลยครับใส่กันเลยแลกกันใครดีใครอยู่
ครับ อ่า แลกกันที่ว่าแม่สนุกเหลือเกินนะครับ
เต็มแข้งเลยแข้งขวา ครับ เออ
นี่ก็โยนเขาเข้าเต็มพุงเลยครับ ครับ

มาด้วยความหนักความมั่นใจเลยวันนี้น้ำเงิน
ตัวเล็กกว่าต้องถอยไปแล้วก็ออกอาวุธไปด้วยนะครับ
ก็เรียกว่าสองยกผ่านไปใส่กันมัน

ของคู่แรกวันนี้ นี่
ดูแล้วกางเกงสีแดงได้เปรียบนิดนะครับเปเป้เล็ก
สารจะถอดใจหรือเปล่านะครับ
ดูอาวุธดิแข้งซ้ายหมัดซ้ายนี่สารพัดเลยนะ
แต่ว่าโอ้โหมันยิ่งโดนยิ่งเดินนะเปเป้เล็ก
ผู้พิชิตความเจ็บปวดไงพี่ป่ากางเกงสีแดง

แม่ตัดลำตัวหนักนะครับเอาเปเป้เล็กไม่อยู่

เน้นในอย่างเดียวแล้วครับมาถึงตรงนี้

ถ้าเกาะอย่างนี้ไม่ดิ้นในเกาะติดคิดตังค์นะครับ

อุ้ยลูกนี้ทะลุหลังเลยครับสวยเลย

ผิดจังหวะนิดเดียวครับ เสีย ข้างโง่ไอ้ลูกนี้ ไม่ ออกยัง เก็บอาการอยู่ตัก แต่ ไม่ออก อาการ ไม่มีอาการ
ขวาบวมปูดมานิดนึงครับเปเป้เล็กเดินต่อขวา แม่อย่างนี้กินไม่ง่ายเหมือนกันนะพี่ปากน้ำเงินนี่ไม่จำเป็นไม่ไม่ยอมแลกเข่านะโดนหัก
เหลือเฟือนี่แหละครับความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ท
ดีด้วยดิ หมัดขวาแล้วแทงขวาเต็มเต็ม พลิกพยายามเบียด

คชสาร แม่ผิดจังหวะ

แบบนี้แหละครับทางโคชสารเล็กที่ถือว่าทำถูกแล้วนะ
ตอนนี้แม่แต่ตัวใหญ่เหลือเกิน
แต่จับ ไม่ นี่เกาะติดคิดตังเลยนะ เปเป้ เล็ก
บังมิดเลยไง อ่า
มันมั่นใจสูงเลยนะเดินนี่อ้าวพลิกหัก

ทีนี่ก้นหนักลุกยากแล้ว

จับเค้นเน้นตีได้สวยงามครับมาถึงตรงนี้แล้ว
ชกแบบนี้นี่ชกแบบเอาชัวร์เลยนะ

สถานการณ์สถานการณ์อย่างนี้นี่ไม่สวยอย่างเดียวตอนนี้

ชรสารเล็กน้ำเงินพยายามบิดนอกนะ

เหลือหมัดกับศอกครับพี่ป่าเข่าในนี่ต้องตัดทิ้งแล้ว
ต่อยไปต่อยมาทำท่าจะถอดนะไอ้เจ้าคชสารเล็ก

อ่าดูยังยังเดินและมั่นใจเหมือนเดิมครับ

คุณกรรมนาศบอกยกกำปั้นอย่างเดียวแล้ว

โอ้ในสารภาพเลย
ได้เลยเปเป้เล็กนี่ช่วงปลายยกสองพอมายกสามนี่เห็นช่องแล้ว

ในประกบในอยู่เลยไงล็อกเลย

เนี่ยตอนนี้ต้องแม่อีกสองยกสุดท้ายนี่อันตรายนะ
เป้เล็กถ้าเดินเข้าไปจับแบบนี้ระวังหมัดกับศอก
แต่ว่าค่ายมวยมาตรฐานมันไม่มีหมดอยู่แล้วนะ

มานี่ก๊อกหนึ่งยังไม่หมดเลยนะเปเป้เล็กอะ

ฝ่ายแดงนี่เปเป้นี่ไม่ยอมเดินเข้าหา

เข้าโยนเข่าโดนนี่คชสารนี่ดักเตะซ้าย
โยนเข่าสวนแบบคืนแบบแบบหนักๆเลยนะครับอ่า
เขาว่ากันว่าเป็นหนึ่งศึกหนีตายเลยคู่นี้
เพราะว่าแรงปลายไม่ดีทั้งคู่นะครับ ครับ
เดี๋ยวดูครับว่าใครจะหมดก่อนกัน

บนเวทีครับสามยกสถานการณ์น้ำเงินนั้นเห็นชัดเจนนะ
ครับว่าเวลาโดนเปเป้เล็กประกบในตีแล้วนั่นแม่
ทำท่าจะยอมรับสารภาพครับ

ที่มุมน้ำเงินบอกว่าให้บังด้วยนะครับ

ก่อนหมดยกสามเนี่ยดึงหักล้มไปลูกนั้นเป็นเรื่องเหมือนกันนะ

ยังเปิดเกมเหมือนเดิมครับเปเป้เล็ก
เปเป้เล็กเนี่ยเดินแบบย่ามใจต้องระวังนะ
ต้องระวังนะลูกแบบนี้ต้องระวังนะ
พี่ป่าต้องระวังนะลูกนี้
เสียงทรงเสียงเชียร์นี่มาแรงแล้วนะ
เป้เล็กนี่ย่ามใจไม่ได้เหมือนกันครับ พยายามเน้นหมัด

เดินไวดักแทงไปเลยครับคช สาร เปเป้เล็ก
เปเป้เล็กนี่พยายามจะล็อกในติดในอย่างเดียวครับ
ชสารพยายามดิ้นดิ้นแล้วมีหมัดกับศอกด้วย
อันตรายเปเป้เล็กเดินย่ามใจไม่ได้
หมวกกันน็อกนี่ต้องสวมเลยนะครับ แม่ตอนนี้มัน

วงในตีได้ไหมตีได้หรือเปล่า

ตอนนี้พยายามคว้าในประกบในตีอย่างเดียว
คชสารเล็กนี่พยายามดันระหว่างแข้งซ้าย

ซ้ายเตะไม่พลาดเป้าเข้าลำตัว
วงในจับเค้นเน้นมาตี

เป็นไงโคชสาร เจอไป่ ชุดใหญ่เลย แม
ทำมาต้นยกมาโดนชุดนี้ไม่ยอม
ซ้ายเตะไม่เตะเตะไม่เตะเอาวงในพยายามเค้นมาเน้นมา
โกงหน่อยโกงนั่นแหละโกงอีกนิดนึง
เสียงเชียร์แรงเหลือเกินนะ เสียงเชียร์แรงนี่
พี่ป่าหมัดกับศอกยังอันตรายอยู่นะน้ำเงินนะพลาดไม่ได้นะครับ
เปิดเกมต่อครับเปเป้ เจอ เจอเจอหมัด หนึ่ง สอง นี่ ไง จิ้มแบบ นี้ต้องระวังเลยนี่
ซ้ายกับขวามันสนุกอย่างนี้เลยนะตั้งกำแพงตั้งขา
มีเสน่ห์ตอนนี้เปิดก๊อกสองเข้ามาแล้ว
นาทีสุดท้ายยกที่สี่จิ้มลำตัวติดในอีกแล้ว
วงใน พลิก เอา อ๋อมีมี มีมีมีกระทืบศอกนะ แม่ดื้ออ้าว อ้าวอ้าว
มีมีแถมมีแถมไม่เป็นไรลูกติดพันนิดนึง

แม่เปเป้เล็กเสียหายหลายแสนไหมลูก เมื่อกี้ ปลาย ปี
ซ้ายตีตีซ้าย
ในช่วงปลายเป็นยังไงเอ่ยปลายยกที่เหลือสามสิบ สามสิบวิอะดิพี่ปะ

สถานเล็กซ้ายแม่หยุดเลย รับซ้ายรับซ้ายรับ

โต้ไม่ทันนะนี่คิดได้ทำทำไม่ได้แล้วตอนนี้

เจอซ้ายตรงเต็มเต็มเลยหมัดนี้ เจอหมัดนี้เข้าไปพี่ปะ
หน้าแงน หน้าหงายเลย สิบวินาที หน้าหงาย เลย
ใกล้จบซ้ายเตะลำตัว
ออกมาเหลี่ยมเชิงออกมาเหลี่ยมตัวสวยเลย
ครับภาพช้าของมวยคู่แรกยกที่สี่ที่ผ่านมาโอ้เปเป้เล็กนี่เดินเข้าหา
ต่อยหมัดซ้ายขวาโยนเข่าสลับ ส่วนโคชสารนี่ก็มาดักครับ
โอ้ต่อยหมัดก็เต็มหน้าหน้าสั่นเลย ดีไม่ร่วง
หน้าเชิดหน้าหงายเป็น วางตัด ลำตัดวางเตะเลยครับ แข้ง ซ้ายก็สวยงาม เลยนะครับ
ปั้มตีแลกเลยครับแลกแต่โดนหักเหลี่ยมล้มลงไปครับ

หรือว่า ชิงดำครับ ทาง ด้านของคชสารเล็กนี่ตีตื้นขึ้นมานะ

ดูว่าใครจะหมดก่อนกัน แม่หนึ่ง
นาทีสุดท้ายกางเกงสีแดงนี่ดูแล้วใสเลย
พอครึ่งนาทีสุดท้ายเกงสีน้ำเงินพลิกสถานการณ์กลับมาพี่ปะ
เตะหลุดที่โดนแข้งซ้ายน้ำเงินโคชสารเล็ก

นาทีที่เหลือที่ตรงนี้มีความหมายมากๆ

สนุกเกอร์เขาบอกว่าชิงดำไงพี่ป่าเนี่ย
โต้มวยเดินเข้าไปรับแข้งซ้ายนี่นะ
ไอ้เจ้าเปเป้รับ แข้งซ้ายเลย เนี่ย

เปียบเลยพี่ป่ากางเกงสีแดงเดินน้ำเงิน
ดักวางตีนซ้ายแล้วประกบใน
เดินมันไม่ได้เดินบังเดินรัดเลย เดินแล้วไม่ออกก็แบบนี้โอ้โหพี่ป่าลูกนี้
สารภาพไปเลยนะครับคุณผู้ชม
ถานการณ์นี่กลับตลปัด สามสี่ ครั้งเลยครับในช่วงยกสามยกสี่ หมัดมวยอะไรก็
เกิดขึ้นได้เหมือนกล้วยปิ้งพลิกไปพลิกมาเหมือนอย่างเช่นคู่นี้เป็นต้นนะ
ดูตามเกมมวยแล้วนี่ไอ้เจ้าฝ่ายแดงนี่ได้เปรียบเห็นชัดเจน โอ้โห
หมดสามยกนี่น้ำเงินตายแล้วนะ โกงความตายแท้ๆเลยกางเกงสีน้ำเงินวันนี้ เป็นพ่อบุญรับไปเลย
ภาพเลยรับซ้ายรับ
นี่งัดก๊อกสามออกมาทั้งคู่นะครับแรงปลายไม่ดีทั้งคู่นะครับ
สุดท้ายแล้วนี่เปิดก๊อกสามมาก่อนเลยโคชสารเล็ก
แล้ววันนี้มันช่วงต้นมีความมั่นใจสูงนะฝ่ายแดงเปเป้เล็ก
เดินเข้าไปนะ เดี๋ยวหมดยกอะเดี๋ยวพรบางว่า เอส เอ็ม เอส มาหาพี่ป่าแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่
มาอันนี้อันนี้ดูตามเกมแล้วหัวหน้าคณะถ้าดูทางบ้านหรือเทรนเนอร์เนี่ยก็มีความเดือดร้อนแค้นใจได้เหมือนกันนะ ทำไมเดินเข้าไปรับเขายังไง
ไม่ออกนะแม่พอกบในแล้วจังหวะตีได้แล้วตีเกือบอยู่แล้วด้วยนะ
แล้วก็ทำให้กางเกงสีน้ำเงินนี่ผีดิบนี่ฟื้นคืนชีพเลย
แล้วจังหวะวงนอกฝีมือนั้นได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ขยับ
ขยับแข้งซ้ายขยับขยับแข้งซ้ายนี่ออกแล้วสวยเลย

โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ
คอเพลงลูกทุ่งนี่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับในส่วนของศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพครับ
เพิ่งจะจบรายการสดที่ประเทศเมียนมาไปหมาดๆนะครับ
เมื่อวานนี้วันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคม
สำหรับใครที่ยังมีอารมณ์ค้างแม่ยังไม่ถึงนะครับ
คืนนี้ไปชมเทปรีลันบันทึกภาพถ่ายทอดสดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เป็นประจำทุกๆสัปดาห์ครับวันเสาร์นี้สี่ทุ่มเป็นต้นไป
อย่าลืมนะครับนี่ไม่ใช่แค่มวยนะครับ
แต่มันคือสังเวียนศิลปะการต่อสู้ระดับโลกเลยทีเดียว
วันแชมเปี้ยนชิพครับไทยรัฐทีวี

หรือว่าแชมเปี้ยนชิปพรีเมียร์ลีกอะไรพวกนี้
มันมันชื่อมันคล้ายๆไงชื่อ คล้ายๆ เออเอาแต่นี่ใกล้จบ

โอ้ยกห้านี่สารภาพเลยยก บัวขาวเลยนะ ยอมเลยนะยกสุดท้าย
แล้วมาต่อยได้ดีในยกสุดท้ายนี่เองนะ
แข้งซ้ายหมัด ซ้ายเข่าซ้ายแทงไปเรื่อยครับไอ้เจ้าคชสารเล็ก ทำท่า จะถอด แล้วทำท่าจะถอดเหมือนกันนะ เอาละกรรมการไพฑูรย์ โอ้โห ต้นยกออกมานี่ยอมเลยนะ กางเกง สีแดง เจียนอยู่เจียนไปอะ